ดิฉันจะพาไปจิบกาแฟเหมือนกันแต่ว่าไปที่วัด

ที่วัดแห่งนี้มีให้เราได้จิบกาแฟด้วย
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่า ยังไงดีอะไปดูดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เข้าวัดเข้าวานะจ๊ะไปที่วัดอุทกเขปสิมารามนะคะหรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดน้ำ เข้าวัดเข้าวา
ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดโบดอำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชนบุรีมาที่นี่อ่ะอาจจะไม่ได้มาไหว้พระแต่ว่าที่นี่นะคะเขามีเรือนกาแฟเนี่ยนะคะเรือนการเวกเนี่ยให้ดูบรรยากาศแล้วก็จะพามาจิบกาแฟด้วยดูบรรยากาศซะก่อนเขาตกแต่งเอาไว้สวยงามเนี่ยใช้พวกเครื่องจักษานวัสดุเหลือใช้มาตกแต่งครับแล้วบรรยากาศนะรายล้อมก็ร่มรื่นมีต้นไม้มากมายพอเข้าไปถึงเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเจอ
ถึงมีของหวานมีของทานเล่นอะไรมากมายต่าง

ปูชิโนอเมริกาโนเอสเรโซก็แล้วแต่เลือกกันไปตามใจชอบ
แต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือ

การที่ได้ปลง

การที่ได้นั่งชมบรรยากาศ

เดี๋ยวนะคุณจะให้ไปจิบกาแฟ

ถูกต้องคุณชนะพูดถูกเลย

ชีวิตที่เป็นสัจธรรมคือเกิดแก่เจ็บตาย

มนุษย์เราเกิดมากินอิ่มนอนหลับ
เดี๋ยวเจ็บป่วยเดี๋ยวแก่ท้ายที่สุดก็ต้องตายเข้าไปถูกเผาอยู่ในเมน
มันเป็นกุศโลบายนะคะที่ทางพระชนลยานมุณี
ดรเจ้าอาวาสวัดอุทธกเขปาสิมารามท่านบอกว่า
ร้านกาแฟเนี่ยเป็นร้านที่เกิดจากแรงศรัทธาของญาติโยม
ที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อร้านกาแฟนี้ว่า

เออแค่ชื่อก็รู้แล้ว
เพื่อต้องการจะให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาผู้ที่เข้ามาวัดเนี่ย
ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะ
เรื่องของสังขารไปพร้อมกันนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีหนังสือธรรมะไว้ให้อ่าน
จะได้ซึมซับกับคติธรรมดี
แล้วก็ได้รู้สึกลงกับชีวิตให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
คนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นสัจธรรมของโลก
ใช่ แล้วนี่นี่เขามีตู้รับบริจาคด้วยนะ

จนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณศรัทธา
หรือจะทานฟรีก็ได้ไม่ว่ากันสำหรับคนที่ไม่มีจริง
คือไปทานกาแฟที่นี่ราคาก็ไม่ได้ระบุไว้ไม่ระบุไว้
เพียงแต่ว่าคุณสามารถทำบุญได้
ศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่านนะคะ
มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย
ไม่มีเงินก็อาจจะไปช่วยอย่างอื่นก็ได้นะ

เพราะฉะนั้นบอกบุญบอกต่อตรงนี้
ใครอยากจะไปซึมซับธรรมะพร้อมกับจิบกาแฟแลเมนเนี่ยนะคะ
ไปได้เลยที่วัดน้ำแห่งนี้
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ไม่มีวันหยุดเลย
ไปแล้วเนี่ยอิ่มท้องอิ่มใจ
ตื่นตาตื่นใจได้บุญแล้วก็ได้ตระหนักถึงชีวิตด้วย
คนเรามันไม่เที่ยงไม่แท้หรอก
ไม่รู้จะเกิดมาคนอายุมากก็อาจจะตายช้ากว่าคนอายุน้อยก็ได้

เพราะฉะนั้นไปจิบกาแฟให้มันอิ่มท้องให้มันสดชื่น
แต่ก็จะได้รู้ระลึกมีสติกับทุกอย่างของชีวิตด้วยเหมือนกัน
อยู่กับปัจจุบันนะแล้วเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้ดีทำความดีมาก
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการแบบว่าไปทานกาแฟอยู่ข้างในวัด

ผมก็คงจะอยากลองดูแล้วผมอยากจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง
เวลาเขียนชื่อเมนู

ถูกต้องและที่สำคัญคือกาแฟคุณไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์แบบแพงด้วย
อยากจะดื่มกาแฟแล้วคิดว่าอยากจะบริจาคเท่าไหร่
แต่ที่สำคัญเข้าวัดแล้วทำใจเราให้มันสงบสงบหน่อย